คลิปของคุณดาวนี่เป็นอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล
ของผมเป็นในห้องฉุกเฉิน

ไปอีกฮะที่สมุทรสาครที่กระทุ่มแบน
วัยรุ่นก็ตามไปทำร้ายคู่อริครับ

คล้ายกันไปดูคลิปกันเลยนี่ฮะ

นี่จะเห็นพยาบาลใส่ชุดขาวเดินไปเดินมา
แล้วทุกคนแน่นอนมันจะมีคนป่วยคนอื่นอยู่
มีพยาบาลมีญาติต่างนานาอยู่ในนั้นนะฮะ

อันนี้ก็ตามไปทำร้ายกันอีกถึงห้องฉุกเฉินเลย

และคนในห้องฉุกเฉินส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ป่วยหนักด้วยนะ
ถูกต้องนะฮะก็แตกกระเจิงกันแบบนี้แหละครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแท้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็ยังกล้ายกพวกมาตีกันขนาดนี้นะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลกระทุ่มแบน

กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นภาพทั้งหมดทั้งมวล

โดยเฉพาะนาทีที่วัยรุ่นคนหนึ่งใช้ไม้เบสบอลตีคู่อริ
ต่อหน้าต่อตาของทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลครับ

มีคนไปทำร้ายร่างกายกันต่อถึงห้องฉุกเฉิน
จากนี้ก็ยังมีวัยรุ่นอีกคนใช้อาวุธปืนเลยนะครับ

ใช่ก่อนที่ทุกคนทั้งหมดจะพากันหลบหนีไป
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนบาดเจ็บเพิ่มสามคน
หนักที่สุดคือนายสุรเชษอนัญชัยสินอายุยี่สิบหกปี
ถูกไม้เบสบอลตีที่ศีรษะและตามร่างกายเย็บไปประมาณยี่สิบเข็มด้วยกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพันธุ์ตำรวจเอกมานะอินพิทักษ์
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครก็สั่งการเลยครับ
ตั้งชุดสืบสวนสอบสวนเพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจเกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ล่าสุดได้มีการเรียกเพื่อนของนายสุรเชษฐ์มาให้ปากคำแล้ว
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสุรเชษก็โดนทำร้ายร่างกายมาแล้วนะรอบหนึ่ง
แล้วก็พาไปส่งกันที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ที่วัยรุ่นกลุ่มเดิมครับตามมารุมทำร้ายอีกถึงในห้องฉุกเฉิน
นอกจากนี้ยังทำร้ายเพื่อนของนายสุรเชษฐ์ด้วยที่ตามไปเยี่ยม

แต่ว่าที่น่ากลัวก็คือว่ามีการยิงปืนข่มขู่
หลายนัดทั้งที่อยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ซึ่งหลังก่อเหตุวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็พากันขึ้นรถกระบะหลบหนีไปครับ

ตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
หากมีผู้มายืนยันตัวบุคคลตามพยานที่ให้การไว้
ก็สามารถออกหมายจับได้ทันทีครับ
อันนี้รุนแรงมากนะคะเข้าไปก่อเหตุภายในห้องฉุกเฉินเลย

มีผู้ป่วยหนักแล้วก็มีอุปกรณ์
มีความสำคัญต่อชีวิตของคนอื่นอีกเยอะเลย
ทำร้ายไปแล้วรอบหนึ่งยังไม่พอตามไปอีกครับ